คุณผู้ชมพาไปที่โคราชหน่อยค่ะที่อำเภอเมืองเลย
ปรากฏว่ารถเนี่ยติดยาวสามกิโลกว่า กว่าจะเคลื่อนตัวได้เนี่ยใช้เวลาแบบ สองสาม ชั่วโมงเลยนะคะ
เพราะอะไรรู้ไหมรถบรรทุกอ้อยเขาปล่อยพวกเศษอ้อยเกลื่อนถนนไปหมดเลยค่ะ
แล้วมันเสียช่องการจราจรไปตั้งสามเลนที่สำคัญเกิดอุบัติเหตุด้วย
รถที่ตามมาเนี่ยถลายลื่นแล้วก็ทำให้รถชนกันนะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่สว่างเมตตากว่า ยี่สิบ คนเนี่ยต้องไปโบกรถไปอำนวยความสะดวกจราจร
แล้วก็เร่งช่วยกันเก็บเศษอ้อยที่มันเกลื่อนถนน
จุดตรงนี้โอ้โห ดูสิคุณเยอะมากนี่คือพื้นที่ถนนนะ
โอ้โห เนี่ยตรงปั๊มเชลแยกอำภาวันที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครราชสีมา
แล้วดูสิมันเสียช่องการจราจรไปสามช่องทางอะรถแล่นได้เห็นไหมนั่นน่ะ
เลนเดียวน่ะเลนขวาสุดเนี่ยนะคะแล้วการจราจรก็ติดขัดยาวไปสามกิโลกว่า
ทีนี้มันมีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นตรงจุดนี้ด้วยเพราะว่ารถเก๋งสีขาวเนี่ย
จอดอยู่กลางถนนรอบรถเนี่ยดูสิเศษอ้อยเต็มไปหมดเลย
เจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงเคลียร์เส้นทาง
เจ้าหน้าที่ก็สอบถามคนขับรถเก๋งรถคันนี้เขาจะมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองโคราช
ตอนลงจากสะพานสูงบริเวณหน้าโรงแรมศรีมาธานีเนี่ยมาถึงจุดตรงนี้
เหยียบเศษอ้อยแล้วเศษอ้อยเนี่ยรถบรรทุกทำร่วงเอาไว้
รถเก๋งสีขาวคันนี้ก็เสียหลักสิคะพอเหยียบเศษอ้อยรถเสียหลัก
คือเอาชีวิตรอดไว้ก่อนกระโดดหนีเลย ก็เลยทำให้เขาไม่ได้รับบาดเจ็บ
ส่วนตัวคนขับรถบรรทุกอ้อยเนี่ยหนีเหมือนกันค่ะหนีไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ตอนนี้ตำรวจต้องเร่งตามตัวมามาสอบปากคำต่อไปแล้วก็แน่นอนแบบนี้นี่